ชบุรีครับคุณผู้ชมมีรถคันหนึ่งนะครับขับมาแล้วก็ชนเข้ากับรถกระบะ
หลังจากนั้นครับรถคันที่ชนก็พยายามที่จะขับหนีไป เจ้าของรถกระบะพยายามที่จะเรียก
พยายามที่จะส่งสัญญาณแล้วนะครับต้องการจะคุยกันจะเคลียร์กันแต่ก็ไม่ฟัง
ขับฝ่าไฟแดงอีกด้วยไปติดตามคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ
มีกล้องมีกล้องเดี๋ยวส่งให้มีกล้อง บันทึกภาพได้นะครับมีกล้องเดี๋ยวส่งให้
หลังจากที่ชนแล้วก็พยายามที่จะเบี่ยงรถออกไปตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปจอดเคลียร์กันสุดท้าย
ขับหนีไปนะครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถจับภาพเหตุการณ์รถเก๋งสีดำชนกับรถกระบะ
หลังจากนั้นผู้ที่อยู่ในรถกระบะนี่ก็ลงจากรถมาดูสภาพรถที่ชน แต่รถเก๋งสีดำเนี่ยไม่สนใจครับ
พยายามจะขับรถหนีโดยที่คนขับรถกระบะนั้นก็พยายามที่จะเคาะกระจกเรียกแล้วก็เปิดประตูรถเก๋งให้ลงมาเคลียร์
แต่สุดท้ายครับอย่างที่เห็นครับรถเก๋งเนี่ยขับหนีไปได้แถมฝ่าไฟแดงอีกด้วยนะครับ
มีข้อความบอกว่าช่วยกันแชร์ชนแล้วหนีเกือบเหยียบคู่กรณีซ้ำฝ่าไฟแดงอีกต่างหาก
ล่าสุดก็มีคนที่เข้าไปดูคลิปนี้แล้วกว่า สองแสน ครั้ง
หลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่ขับรถชนแล้วหนี
ส่วนหนึ่งตั้งข้อสงสัยว่ารถเก๋งที่หนีเนี่ยอาจจะเพราะกลัวไม่ปลอดภัย
คนในรถกระบะนั้นลงมาหลายคนหรือเปล่าก็เป็นการตั้งข้อสังเกต
ขณะที่พันตำรวจโทสงวนมีคติธรรมสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกแสงชูโตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หลังจากเกิดเหตุไม่เกินสองชั่วโมงครับตำรวจสามารถสกัดจับรถเก๋งสีดำได้บริเวณตำบลหนองปลาหมอ
แต่เมื่อตนเองไปถึงที่สกัดจับรถเนี่ยก็ไม่พบตัวคนที่ขับรถเก๋งแต่พบรถยนต์ที่จอดไว้จึงยกรถมาที่สถานีตำรวจ
จากนั้นคนขับรถเก่งก็เดินทางเข้ามาแสดงตัวกับตำรวจ ขณะนี้เรื่องนี้อยู่ระหว่างการเจรจาค่าเสียหายกับคู่กรณีนะครับ
และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ